คุณผู้ชมข่าวนี้มันมีหลากหลายความคิดเห็น
ชาวเน็ตเขาดูคลิปแล้วเขาเสียงแตก อะ

ปกติเวลาคุณไปวัดคุณเคยไปให้อาหารปลาในวัดไหม เคยครับ

เขาจะต้องมีการปักเอาไว้เลยว่าตรงนี้เป็นเขตอภัยธาน
ความหมายคือคุณจับปลานั้นไปได้ไป

แต่ถ้าวัดเกิดน้ำท่วม
แล้วคุณลองนึกภาพน้ำมันเอ่อล้น
ปลามันออกมาเต็มวัดเต็มไปหมด
ชาวบ้านเข้าวัดไปอยากจะไปจับปลา
หลายคนบอกอ้าวก็ให้เขาจับไปเถอะไม่เป็นไรใช่ไหม

แต่อีกฝ่ายมองว่าก็ยังไงมันก็เป็นเขตอภัยธาน
มันเลยมีคลิปนี้ออกมาลองไปดูค่ะ

นี่มันคือเขตวัดเหรอ แล้วเรา ใช่

ปลาที่เขาจับอยู่มันเป็นปลาที่มาจากวัดหรือปลาที่มาจากน้ำหลากที่อื่น
ไม่รู้ไงแต่ก็เดาว่ามันคือแต่เขามองแบบนี้ว่า
มันคือเขตวัดเท่ากับว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงนี้มันถือเป็นเขตอภัยธาน

นะทีนี้ความเห็นบางคนเขาบอกว่า
ก็ให้เขาจับไปเถอะไหนน้ำมันก็ท่วมแบบนี้
เพื่อการประทังชีวิตของชาวบ้านเหมือนกัน
คุณ แต่ป้าผู้หญิงไม่ยอมตะโกนไล่เขาออกไป ใช่ใช่นั่นแหละค่ะผู้
นี่ไงฝั่งซ้ายมีพระอยู่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ชาวบ้านคือผู้หญิงคนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเป็นกรรมการวัด
หรือว่าเป็นคนที่ทำงานอยู่ในวัดนี้ด้วยหรือเปล่านะคุณ
ก็เห็นเลยว่าวัดแห่งนี้คือวัดแสงเกษมในอำเภอเดชอุดมนะคะจังหวัดอุบลราชธานี
เนี่ยมีชาวบ้านเขาแห่กันไปจับปลาเพราะน้ำมันท่วมสูง
แล้วปรากฏว่าเพจดังเนี่ยเขาเอาไปโพสต์ไว้ก็มีข้อความระบุแบบนี้ว่า
เบาได้เบาห่างวัดหน่อยเล่นใกล้วัดแบบนี้อาจจะเข้าข้อกฎหมายนะ
วัดแสนเกษมเป็นเขตอภัยทานให้ฟังชัดๆหว่านแหตกปลาในวัดผิดกฎหมายเด้อ
แล้วก็ยังมีบอกเอาไว้เพิ่มเติมว่า วานแหในวัดน่าเกลียดนะ
จริงนอกวัดก็ไม่ควรถ้าเกิดว่าติดวัดก็ถือว่าเป็นเขตอภัยธาน
แต่ก็มีความเห็นในโพสต์ไว้ว่าจริงก็ไม่เห็นด้วยที่มาจับในวัด
ใจหนึ่งก็ไม่อยากให้มันหลุดลงไปทำลายปลาท้องถิ่น
โอ้ยนี่ค่ะคอมเมนต์มาตุมตุมตุมอ่าคอมเมนต์มาเพียบบอก
บางคนบอกจับปลาในวัดสมควรโดนจับนะเพราะผิดกฎหมายเป็นเขตอภัยธาน
บางคนบอกเอ๊ะแต่ปลาในวัดมันก็เป็นปลาดุกไหม
ก็จับได้ก็แล้วกันบางคนบอกชาวเน็ตมองบอกว่า
เอ้าเรื่องปลาเนี่ยถ้าเกิดว่าจับในวัดเนี่ย
มันคนละเรื่องกันนะกฎหมายก็ห้ามไว้
ยังไงก็ไม่ควรเข้าไปจับแต่บางคนบอกว่า
วิถีชีวิตชาวบ้านน้ำมันท่วมขนาดนี้
ถ้าเขาอยากจะจับไปประทังชีวิตก็ปล่อยเขาเถอะ
เสียงแตกเสียงแตกคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
ส่งมาได้นะคะมาบอกนะคะว่าเออยังไง